วันสำคัญวันเฉลิมพระชมพันศาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ซึ่งวันนี้แน่นอนนะฮะในหลายพื้นที่มีการจัดกิจกรรมเพื่อเทิดพระเกียรตินะครับ
รวมถึงที่กรุงเทพนะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีและภริยา
เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนตร์และทำบุญตักบาทถวายพระราชกุศล
ในโอกาสวันเฉลิมพระชมพันศาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
โดยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนางนราพรจันโอชาภริยา
ได้เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
และทำบุญตักบาทพระสงฆ์จำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองรูป
ถวายพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันสำคัญวันนี้นะครับ
โดยมีคณะองค์คมนตรีและภริยาประธานรัฐสภาประธานศาลดีกา
ประธานวุฒิสภาประธานองค์กรตามรัฐธรรมนูลและภรรยา
คณะรัฐมนตรีและคู่สมรสเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
โดยราชการในพระองค์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมนคร
ผู้บัญชาการเหล่าทัพผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมภริยา
รวมทั้งหัวหน้าส่วนราชการระดับประหลัดกระทรวงและประหลัดกรุงเทพมหานคร
ร่วมพิธีทำบุญตักบาทในครั้งนี้นะครับ
จากนั้นพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นประธานในพิธีถวายสัตว์ปฏิญาณ
เพื่อเป็นข้าราชการที่ดีก่อนที่จะเดินทางไปลงนามถวายพระพร
ณห้องแดงอาคารหน่วยราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ในพระบรมมหาราชวังนะครับ
และในช่วงค่ำเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับผลเอกประยุทธ์จันโอชา
จะเป็นประธานในพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง
พร้อมกันกับทุกจังหวัดทั่วประเทศ
ขอเชิญชวนประชาชนทุกบ้านนั้นร่วมจุดเทียนชัยถวายพระพรพร้อมกันนะครับ
รวมถึงนายชัยเกษมนิติสิรินะครับ
ซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของภักดิ์เพื่อไทย
พร้อมคณะกรรมการบริหารพักสสและสมาชิกพัก
ได้ทูลกล้าวถวายแจกันดอกไม้เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์
และลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อย
ณศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังด้วยครับ